วันนี้ยังจำภาพเหตุการณ์วันนั้นได้ไหม?
วันที่สูญเสียวันที่เราวนเรือหากันเต็มไปหมด

จำได้ทุกจำได้ทุกอย่างเลยค่ะ

ตกใจค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ยิ่งคนในวงการบันเทิงเนี่ย
เราเข้าใจนะว่าตอนนั้นคุณออกมาด่าเราแล้วมีชื่อเสียง
คุณได้รับความสนใจได้รับได้รับอะไรต่างๆ นานาที่ดีๆ จากโซเชียล
แล้วพวกเราบนบนเรือล่ะคะได้รับอะไร
จากสิ่งที่คุณไปชี้นำสังคมในสิ่งที่
คุณไม่รู้ข้อเท็จจริงเลย
ตกใจว่าคนเราเขา

ตกใจว่าเขาหาแสงกันวิธีนี้เหรอ
ไม่ทราบว่าแซนตรงไหนคะ
นะคะ คือคุณมาด่าเราเนี่ย อืม

อยู่สองแบบคือเราจะส่งคำถามไปให้เขาดูเพื่อที่จะให้เขาเตรียมตัวกับไม่ส่งคำถาม
แล้วทุกครั้งที่เราส่งคำถามเมื่อมุ่งตรงสู่ประเด็นหลักๆอย่างเงี้ยฮะ
ประเด็นแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ cancel นะแต่คุณแซนนี่ถือว่ากล้าหาญมากนะครับ
เพราะฉะนั้นขอคุยกันทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องคดียัน
เรื่องที่ทุกคนสงสัยหรือเรื่องที่อยู่ในใจที่คุณแซนอยากจะสื่อสาร
คุณจันได้รับเกียรติเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยนะ
หลังจากปอกับโรเบิร์ตให้การรับคำสารภาพ
รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากปกับโรเบิร์ตให้คำสารภาพเนี่ยฮะ
รู้สึกว่าจะเป็นจำเลยที่เท่าไหร่ก็เป็นจำเลยเหมือนกัน
ก็เลยไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะคะไม่ใช่สาระสำคัญของคดี
คุณแซนไม่ได้คุยกับปอสและโรเบิร์ตเลยใช่ไหมว่าเขาจะให้คำสารภาพเนี่ย
ก็มีคุยคุยบ้างค่ะแต่ก็ไม่บ่อย
แล้วก็มีคุยเรื่องนี้ปรึกษาอะไรกันแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเร็วขนาดนี้
เร็วไปไหมที่สารภาพหมดเลยอย่างนี้ค่ะ
พอรับคำสารภาพภาระตกมาที่จำเลยที่เหลือหลังจากเขาสองคนนี่นะ

ฉันไม่คิดว่าเป็นภาระนะคะฉันคิดว่าเป็นข้อดีซะอีก

เพราะว่าก็มีคนประมาทแล้วอะนะคะ
เพราะพวกเราที่เหลือก็เป็นผู้โดยสาร

ใช่ก็เลยไม่มีอะไรที่จะต้องโกรธค่ะ
อืม แซนเคยตัดพ้อไว้ว่าตอนไปเป็นผู้โดยสารขากลับมาเป็น จำเลยเลย
ทำไมถึงสื่อสารอย่างนี้มีความประสงค์หรือว่าเจตนาจะสื่อสารถึงใครฮะ
สื่อสารถึงทุกๆคนทุกๆหน่วยงานนะคะ
เพราะว่าฉันไม่คิดว่ามันยุติธรรมกับการที่ฉันได้รับสถานะนี้

จากการที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แล้วอยู่ดีฉันได้สถานะจำเลยมา เพราะอะไรเหตุผลคืออะไรอะคะ อืม อืมอืม
ถามด้วยความเคารพถามตามข่าวนะครับ
ไม่ได้เป็นแผนการอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้ต้องหา
หรือว่าเป็นแผนการของคุณแม่ที่จะให้รับคำสารภาพหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างนี้

ไม่มีค่ะทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของแต่ละคนที่คิดว่าดีที่สุดต่อ เขาแล้วค่ะ
ก็เป็นอิสระในการตัดสินใจของกันและกัน

สำหรับแซนปอกับโรเบิร์ตแล้วก็แซนแล้วก็พวกที่เหลือ

มันมีกรณีที่เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับ
หลังจากสองคนนี้ให้รับคำสารภาพแล้วปอกับโรเบิร์ต
คุณแม่ก็บอกว่ามีหลักฐานเสียงในที่เกิดเหตุในกล้องติดหน้ารถ
คุณแม่เลยว่างมา หารักฐานอะไรเพิ่มอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ไม่มันไม่มีอะไรที่จะกังวลอยู่แล้วนะคะ

จะมาอีกกี่ร้อยหลักฐานก็มาได้เลยค่ะ

แล้วก็เรื่องที่ฉันได้เล่าไปตั้งแต่ ตอนแรกที่เกิดเหตุ

เพราะว่าจะไม่มีอะไรพิสูจน์แล้วเราบริสุทธิ์ อืม
ใน keyword ของของเวลาคุณแม่เขาบอกมีหลักฐานใหม่ก็คือมันมีเสียงพร้อมกับเรียกค่าเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ยกเลิกเรื่องข้อตกลงก่อนหน้าใน เก้าจุดสอง ล้านนะฮะสำหรับเราได้รับผลกระทบไหมตกใจไหมครับ ไม่ตก
ฉันคิดว่าฉันคุย ส่งหัวหน้าหมู่บ้านไปคุย แล้วก็ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยกับคุณแม่ไปไปแล้วนะ
ที่คุณแม่เซ็นครั้งแรกค่ะ
นั้นคุณแม่ก็เลยใช้สิทธิ์ของคุณแม่โดยสุจริต แล้ว
แล้วตอนนี้คุณแม่ใช้สิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้คะ
เขาบอกเขามีหลักฐานใหม่แล้วจะเป็นโจทย์ร่วมพร้อมกับอายการ
แล้วก็ส่งฟ้องหลักฐานใหม่กับผู้ต้องหาที่เหลือโดยมีแซนเป็นเป็นจำเลยที่หนึ่งนะ

ไม่เกินคาดนะคะพูดตรงๆก็คือ ว่าก็ก็มีคิดไว้อยู่แล้วอืม

แล้วทนายก่อนหน้าสองสามคนเนี่ยทำไมเขาไม่มีหลักฐานเรื่องกล้องหน้ารถ
ทำไมเขาถึงไม่มีเสียงของกล้องหน้ารถก่อนหน้านี้
เพราะว่า อย่างตอนบังแจ๊กอย่าง เงี้ยก็มีหลักฐานอะไรเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันล่าช้า ค่ะ
เพราะว่าจากบุคคล นอกเรื่องคนบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องนี้ค่ะ
ที่เขามาพยายามหาประโยชน์จากคดีนี้

ถ้ามันสำคัญจริงตำรวจเขาก็คงเก็บไว้แล้ว
เขาก็คงได้ใช้ส่งฟ้องไปแล้วล่ะค่ะ
ถามเพื่อเป็นการยืนยันหลักฐานด้วยความรักนะครับ
แซนยืนยันเสมอตั้งแต่ออกรายการ

เรื่องเกี่ยวกับแตงโมไปฉี่อยู่ท้ายเรือ

อะไรขึ้นนะฮะ แสดงว่ามันละเอียดอ่อนถ้า
แต่ก็ยืนยันว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่เราเห็นแต่ที่เราเล่า

ส่วนใครที่ไม่เชื่อเนี่ยฉันอยากให้เขาลองทบทวน
คิดด้วยเหตุและผล

ด้วยจากสิ่งที่เขาเห็นภาพที่แซนเป็นบุคลิกแบบนี้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดถึงเหตุผลว่าเอ๊ะแซนจะโกหกทำไม

คนบนเรือมีเหตุผลอะไรจะต้องโกหก
แล้วเขาจะลวงเพื่อนไปฆ่าแล้วเขาได้อะไร ครับ
อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดจริงค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็ป้องกันไม่ได้มันถึงเรียกว่าอุบัติเหตุ ใช่ไหมคะ อืม

เขาฟ้องท่านสี่สิบล้านแปดแสนบาท ครับ

ล้านแปดแสนบาทถ้วนเท่ากันค่ะ
เพราะว่าถึงสมมุติแค่ว่าสมมุติว่าเขาชนะ
ฉันก็ไม่มีเงินสี่สิบล้านแปดแสนบาทตรงนั้นจะให้เขาหรอกค่ะ
ฉันก็เลยจะต้องเอาเงินจากเขามาก่อนแล้วกันนะ
ไม่กลัวเหรอครับเขาบอกว่ามันมีเสียงในคลิป
แล้วเสียงในคลิปมีคนสนทนาหลังเหตุการณ์เอาไว้ว่า
ไม่มีคนอยู่ท้ายเรือไม่มีคนปัสสาวะท้ายเรือ
แตงโมอยู่หัวเรือทุกคนอยู่หัวเรือเชื่อไหม

เราพูดเพื่อให้เหตุผลมันออกนะไม่ได้กล่าวหาใคร

ริง ซันไม่เชื่อแล้วเพราะว่าซันอยู่บนเรือ
แล้วซันรู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นบนเรือ
แล้วทุกอย่างที่ซันพูดไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นฉันถึงบอกว่าเอาออกมาเถอะค่ะ
จะมีอีกกี่ร้อยหลักฐานช่วยให้เอาออกมาให้หมดเลย

และเงินที่ได้จาก สี่สิบจุดแปด ล้านถ้าชนะคุณชาญจะเอาไปทำอะไรฮะ?
เอาไปทำบุญให้กับเอ่อเด็กด้อยโอกาสมีปัญหาทางสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

สวยแซนน่ารักแซนพูดเพราะ
แล้วตอนที่ไกล่เกลี่ยกันแซนก็เอาต้มหู

แล้วทำไมไม่มีบทสนทนาเหล่านี้เหมือนปอกับโรเบิร์ตบ้างครับสำหรับแซนนะ

ที่รักที่ปรณีประนอมอยากได้อะไรที่คุณแม่อยากได้เราก็ให้
ตามเขาเรียกร้องเพราะเขาเสียหายอะไรอย่างนี้ครับ
ก็หัวหน้าหมู่บ้านเราคุยแล้วตกลงไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ

ค่ะตามสิทธิ์ของคุณแม่ก็ทุกอย่างก็จบไปแล้วตั้งแต่วันนั้น
ที่เขาคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านของพวกเราอะค่ะ ครับ
ล้านถามด้วยความรักความเคารพนะ
แซนก็มีตังค์ทำไมไม่ให้เขาไปล่ะ
บอกตรงๆเลยนะคะว่าฉันก็ไม่ได้มีตังค์แต่ถึงฉันมีเนี่ยฉันก็คง ไม่ได้จะจำเป็น
จะต้องจ่ายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นไหมคะเพราะฉันไม่ผิด ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วหัวหน้าหมู่บ้านก็เคลียร์ไปแล้วจบไปแล้ว ใช้สิทธิ์โดยชอบธรรมในการเรียกสินไหมเรียบร้อยแล้ว
จะมาใช้สิทธิ์ตามอำเภอใจกับฉันอีกฉันคิดว่าไม่ถูก ค่ะ ครับ
หลังจากที่ออกมารับว่าตัวเองเห็นโมไปนั่งฉี่แล้วก็ตกลงไปท้ายเรือ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือใช่ไหม
สำหรับแซนเลยนะคะแซนไม่คิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะว่าแซนก็ไม่ได้ให้ค่ากับความคิดเห็นเชิงลบในโซเชียล
เพราะเขาก็ไม่ได้รู้ความจริง แล้วฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่รู้จักเปิดรับ รับฟัง ความจริงที่เราบอก
แล้วก็มาถามย้ำอยู่ได้ว่า ทำไมไม่พูดความจริงทำไมยังโกหกทำไม
ทำไมคุณไม่ฟังเราพูดความจริงไปแล้ว อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยิน

แล้วเวลาเล่าคิดไหมครับว่ามันจะมีผลกระทบกับเราตามมาเป็นลูกโซ่
โซเชียลมีเดียแซนแบบเขาด่าคุณแบบโอ้โห ถามด้วยความเคารพนะครับ
เขาด่าคุณซะจนแบบโดยไม่ฟังเหตุผลหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้นะโอ้โห
มันหนักหนาขนาดไหนครับในโซเชียลมีเดีย inbox inbox เออช่วงนั้นอะ
ช่วงแรกนี่โอ้โหคำหยาบคายที่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่คิดว่าเอ๊ะเกือบจะลืมไปแล้วมั้งว่ามีคำหยาบขนาดนี้ด้วย
ก็มีมาเยอะมากมาหลายรูปแบบบางคนก็กด เรียกว่าอะไรนะ video call FaceTime มา

บางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะรับพอเราเผลอกดรับเป็นรูปอวัยวะเพศแบบแบบ
แต่ถึงมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรที่มาเอฟเฟกต์อะไรฉันได้แล้วค่ะ
ค่ะเพราะความจริงคือความจริงค่ะแล้วความจริงก็จะปกป้องฉันเองฉันคิดอย่างนั้นนะคะ อืมอืม
ปีกว่าๆตั้งแต่แตงโมเสียชีวิตไปล่ะโซเชียลมีเดียคุณฟ้องใครบ้าง

เพราะฉันคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปฟ้องเขาเขาก็แค่แบบได้ยินมาจากสื่อที่นำเสนอไม่ได้ครบถ้วนทุกอย่าง อืม
ด้วยหนึ่งอันนั้นคือหนึ่งประเด็นเลยนะคะสองจากพวกคนที่พยายามจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดี ยุ่งเหยิงกับคดี ค่ะอืม
มาออกความเห็นชี้นำให้สังคมไปในทิศทางที่ผิดทำให้มองเราเป็นคนไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สังคมจะเข้าใจเราผิด
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งค่ะฉันเชื่อว่าวันหนึ่ง เดี๋ยว เขาก็คงจะเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วพวกคนบนเรือก็น่าสงสารเช่นกัน ค่ะ
อาจจะไม่โกรธคนที่คอมเมนต์นะผมเข้าใจได้โกรธสื่อสิอย่างเงี้ย อ๋อก็ไม่
ก็เข้าใจสื่อนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องราวไม่ไม่ได้ตื่นเต้นแบบที่ผ่านมา
ก็ไม่มีใครติดตามถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็น เป็นเป็นสิทธิ์ของสื่อที่จะนำเสนอฉันก็ไม่โกรธค่ะ อืมครับ

ยิ่งคนในวงการบันเทิงเนี่ย เราเข้าใจนะว่าตอนนั้นคุณออกมาด่าเราแล้วมีชื่อเสียง
คุณได้รับความสนใจได้รับได้รับอะไรต่างๆ นานาที่ดีๆจากโซเชียล
แล้วพวกเราบนบนเรือล่ะคะ ได้รับอะไร จากสิ่งที่คุณไปชี้นำสังคมในสิ่งที่คุณไม่รู้ข้อเท็จจริงเลย
แต่ฉันก็ยังเชื่อค่ะ ใครทำกรรมอะไรยังไงไว้ก็ได้แบบนั้น นะคะและกรรมสมัยนี้ก็เร็วค่ะอย่างที่ เห็นค่ะ อืมอืม
เขารุมด่าเราหนักหนาขนาดไหนฮะเล่าให้ฟังหน่อยสิใน inbox
เราไม่ได้หรอกค่ะรายการรายรายการคุณเรโดโดนเซ็นเซอร์แน่ค่ะ

วันที่สูญเสียวันที่เราวนเรือหากันเต็มไป
ลืมไม่ได้หรอกค่ะ จำได้ทุกจำได้ทุกอย่างเลยค่ะ

ตกใจค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

ไม่ได้มีการเตรียมหรืออะไรกันมาก่อนตกใจมากทำตัวไม่ถูก
เพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรที่ประพฤติตัวออกไปในทำให้สังคมต้องสงสัยเคลือบแคลง
กับการกระทำของพวกเราแต่พวกเราตกใจค่ะ
คนตกใจขาดสติค่ะเพราะฉะนั้นสมองก็ไม่มีแน่ตอนนั้นคืองงค่ะ
เหตุการณ์อย่างที่บอกเกิดเหตุการณ์เสร็จแล้วทุกคนก็ไม่ได้ไปสอนอหรือมีข้อกล่าวหาว่า
ไม่ได้วนหาซึ่งเราวนหา
วนหากันจน สามสี่จนน้ำจนน้ำมันเรือหมดอะค่ะ
กู้ภัยทางน้ำนะคะก็ไม่รู้ว่ามาทางบกหรือทางน้ำนะคะ
นั่นแหละค่ะก็คือว่าเขามากันแล้วแล้วเราจะอยู่เกะกะเขาทำไม
ในเมื่อรายละเอียดเราชี้แจงเขาหมดแล้ว
ถึงเท่าที่เราสามารถจะชี้แจงได้

ฉันว่าฉันก็ชี้แจงชัดเจนนะคะ ค่ะ

ย้อนเวลากลับไปได้อยากจะไปทำอะไรให้มันเต็มที่กว่านี้ไหม
แก้ไขข้อผิดพลาดที่เรารู้สึกว่าเราตกใจแล้วเราไม่ได้ทำมัน
ทำไมคุณเรโดใจร้ายย้อนเวลาให้สั้นๆจังเลยอะคะ
ทำไมไม่ย้อนให้ฉันไปไม่ต้องลงเรือ

ใช่ถ้าถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คือย้อนเวลากลับไปได้ก็คงไม่อยากจะ ไปลงอะนะคะ
ไม่ได้มีแอบไปร้องไห้ใช่ไหมถามด้วยความรัก
ตอนแรกๆก็มีร้องไห้ก็เสียใจเนอะเพื่อนเราเพื่อนเราเสีย

ก็มีร้องไห้นะเพื่อนเราเสียเราก็พี่เทว่าเราไม่ได้ออกมาร้องแบบ
เจอกล้องเอาร้องไห้ดีกว่า ไม่ใช่เราเราเราเรามันก็มีบางอารมณ์ที่เรารู้สึกเสียใจอยู่ของเราเนาะ

โอ้โห ตอนแรกเขาก็ทำตัวไม่ถูกเขาเสียใจมากนะ
จากเรื่องที่เกิดแต่เขาเป็นแค่คนพูดตรง
เขาเป็นคนพูดตรงเขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรค่ะ
เขาคิดอะไรเขาก็พูดอย่างนั้นออกไปเลยเขาเป็นคนตรง
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมไปนั่งโฟกัสแบบผิดจุดอะค่ะ
ใช่
ไอ้ เก้าจุดสอง ล้านนี่แซนแล้วก็จำเลยที่เหลือไม่ใช่ปอแค่แค่ปอโรเบิร์ตนะฮะช่วย

วันที่หนึ่ง พี่ปอกับพี่เบิร์ตค่ะ

แต่ฉันไม่ได้ผิดทำไมฉันต้องจ่ายอะคะ
แซนต้องได้รับการเยียวยาด้วยซ้ำจากการที่โดนสังคมมา กล่าวหามา
มาแบบด่าทอใช้ถ้อยคำหยาบคาย
ที่บางคำก็แปลกใหม่ที่ไม่เคยจะได้ยินมาก่อน
ก็มีคือสุขภาพจิตก็มีเสียไปบ้างในตอนแรก
แต่ว่า จนตอนหลังๆก็โอเคขึ้น
ฉันว่าฉันจะต้องเป็นคนที่ได้รับการเยียวยามากกว่าค่ะ

เพราะ คุณบอกคุณพูดเพราะสวยแล้วก็ให้ต้มหูมุก
วันนั้นเนี่ยที่ที่ตัดสินใจให้คุณแม่นะคะ
ก็เพราะว่าที่เขาคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านแล้วตกลงอะไรกันเรียบร้อย
แล้วก็เห็นว่าคุณแม่น่ารักแบบโอเคแบบจบแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยให้เป็นน้ำใจไปอย่างนั้นนะคะ อืม
ถามแทนคุณแม่สมมุติถ้าวันนี้แซนอาจจะไม่ได้โทรไปหาคุณแม่
ไม่มีทางที่จะคุยกันบนโต๊ะแต่ถ้าคุณแม่โทรมาหา
แล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าจะจบแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่สมมุตินะครับ

ถ้าโทรมาคุยปกติไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ยินดีค่ะ
เพราะว่าได้ตกลงจบสิ้นกันไปแล้ว
ตั้งแต่ครั้งแรกที่หัวหน้าหมู่บ้านคุยตกลงแล้วคุณแม่เซ็น
โทษนะครับเขาบอกว่าครอบครัวคุณแซนขายใหญ่มาก
เป็นนักธุรกิจที่สามารถ ล้มคดีได้หรือไม่อย่างไร
ก็ไม่รู้มีคนกล่าวหานะผมถามตามข่าวนะครับ
ครอบครัวจะเป็นครอบครัวธรรมดาเลยค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่เขาพูดกันแบบนั้น
เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเรื่องนี้ก็คงไม่น่าสนใจ

มีคนพูดประโยคนี้ขึ้นมาว่าฟ้องเพื่อความสะใจ
ตอนนี้คำถามก็คือมีคดีอะไรกันบ้างตอนนี้

เป็นคดีที่เขาไปฟ้องเท็จแซน อืม
ว่าแซนไปหมิ่นประมาทเขาหนึ่งนะคะ
ก็คือ เขาหมิ่นประมาทแซน

ก็ต่อสู้กันไปแต่หวังว่าฉันจะได้รับความยุติธรรม

ก็ ตอนนี้อัยการก็ส่งฟ้องแล้วนะคะ ค่ะ
เขาก็ต้องไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมแล้วล่ะค่ะ

ตกใจว่าคนเราเขา

ตกใจว่าเขาหาแสงกันวิธีนี้เหรอ อืม
ไม่ทราบว่าแซนตรงไหนคะ
นะคะ คือคุณมาด่าเราเนี่ย

ทำบุญที่ บ้าน เด็กกำพร้าค่ะ

สมมุติถ้าเราแพ้ในกรณีสองสองสามีภรรยาเนี่ย

คนในโซเชียลกับคนที่มีอิทธิพล
กับความคิดของคนในโซเชียล

ตอนนั้นที่ฉันพูดว่าฟ้องเพื่อความสะใจ

เพราะว่าฉันไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้

คนที่ไม่รู้จักมาด่าเนี่ย

ฉันก็เลยอาจจะตอบอะไรไปบ้างที่ว่า

ใช่ความจริงแล้วคือฉันแค่ปกป้องตัวเอง

อยากให้เข้าใจว่าวันนั้นฉันขาดสติ

แล้วสัญญาว่าหลังจากนี้จะไม่พูดอย่างนี้ต่อหน้าสื่อ
หรือว่าพูดอย่างนี้กับคนอื่นแล้ว
ค่ะจะพยายามมีสติให้มากกว่านี้ค่ะ

มีคำถามไหนตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันเป็นชั่วโมงเนี่ยครับ

ผมว่ามันเป็นสองทางนะ ค่ะฉันอยากฉันอยากเอ่อฝากถึงคนที่ยังไม่เชื่อว่า
ให้เขาอะค่ะ ลองคิดถึงเรื่องนี้แบบไม่ได้ฟังสื่อนะคะ แบบคิดถึงเรื่องนี้โดยรวม
ว่าคนบนเรือ มีเหตุผลอะไรที่จะลวงเพื่อนไปฆ่า
แซนมีเหตุผลอะไรที่จะต้องโกหก ทุกอย่างอะค่ะโดยที่ตัดอคติออกไปด้วยนะคะ
แล้วอาจจะเข้าใจในเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้น อย่าไปฟังจากบุคคลที่สาม สี่ ห้า บุคคลอื่นที่มาใช้เรื่องนี้ให้เป็นโอกาสในการหาแสงอะไรของเขาก็ว่าไป อืม
เพราะพวกนั้นคือทำให้คดีนี้ยุ่งเหยิงค่ะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับคนบนเรือ
เพื่อนนัดกันลงไปลงเรือไปทานข้าว

นะคะแล้วอุบัติเหตุก็บอกอยู่ว่าอุบัติเหตุป้องกันไม่ได้อยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเนี่ยสงสารพวกเราเถอะค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดจะไม่สงสารหรือว่ายังมีความเห็นเชิงลบเนี่ย

เราไม่สามารถทำให้ใครมาเชื่อเราหรือชอบเราได้
แต่นี่คือสิ่งที่ฉันอยากฝากบอกเท่านั้นเองค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงพรทิพย์หรือคนที่อยู่ในวงการนะฮะ
ความยุติธรรมยังจำเป็นหรือยังต้องมีต่อสังคมนี้ไหมสำหรับแซน?
สำหรับแซนความยุติธรรมเนี่ยมีไว้สำหรับทุกคนนะคะ
เพราะที่ฉันพูดแบบนี้เนี่ยเพราะว่า
มีโซเชียลหลายๆคนมาออกความเห็น

แตงโมต้องได้รับความยุติธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ
ฉันว่ามันถูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ว่าความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคนเหรอคะ

ลองให้สังคมหรือไม่ก็โซเชียลที่ยังคิดในแง่

อ้าวไม่ใช่สิทุกคนต้องได้รับความยุติธรรม

เพราะความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคนจริงๆนะคะในประเทศไทยค่ะอืม

มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แน่

ผมเชื่อว่ามันจะเป็นข้อมูลอีกหนึ่งด้าน